รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับหนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คุณผู้ชมครับเราฟังเรื่องราวลี้ลับ
เรื่องคนเห็นผีนะครับมี sixth sense กันมามากมายหลายเคสแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้หมูไนท์ของเรานะครับจะ go inter บ้าง ไปฟังเรื่องราวสุดหลอนสุดแปลกของผีต่างประเทศนะครับ อะ
ค่าจ้างของเขาคนนี้นะเราต้องเลิกเป็นพิธีกรและดารา ไปปราบ
ปราบผีครั้งละห้าสิบล้านบาทกัญชัย

เขาจะมาบอกนะครับถึงกลงของหมอผีให้พวกเราได้ฟังกันด้วย
ว่าแท้จริงแล้วเขาทำกันยังไง
แต่เพราะความโลภทำให้เขาใช้กลงเหล่านั้น
และผลจากความที่เขาโกงเนี่ยนะฮะ
มันก็เลยเกิดสิ่งต่างๆขึ้นกับชีวิตเขานะครับเดี๋ยวต้องไปฟังกันครับ
ขอต้อนรับคุณบีทูตสื่อวิญญาณฮะ
ดีครับ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอะ อายุเท่าไหร่คุณ ครับ

ให้ครับมีคนตั้งให้เขามองว่ามันเป็นเรื่องของวิญญาณ
ก็เลยชื่อทูตสื่อวิญญาณไม่ได้ตั้งเองครับมีคนตั้งให้

คุณสามารถเห็นได้ทุกเมื่อ เมื่อที่คุณอยากจะเห็น
ก็เหมือนกับว่าเราเราเปิดแล้วก็ปิดมันได้

ก็ประมาณนั้นแต่ เห็นรูปแบบยังไงฮะ
มันแล้วแต่ครับคือเรื่องของการเห็นเนี่ยมันพูดได้ยาวครับ
เช่นว่าขึ้นอยู่กับใจเราแล้วก็ใจเขาด้วย
ถ้าเกิดว่าสมมุติเวลาเราที่มีสติดีอยู่
ใช่ไหมครับเขาก็จะมาในรูปแบบที่เราสามารถ control ได้

คือเขาก็จะมาแบบว่ารุนแรงน่าเกลียดน่ากลัวอย่างนี้ไม่ได้
เพราะใจเรายังอยู่ในสุขเรายังใจสูงอยู่ประมาณนั้น
แต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่เราใจเราตกต่ำอย่างนี้เนอะ
เขาก็อาจจะพยายามจะมาทำให้รู้ว่ามีพลังอำนาจ
แสดงว่าอย่างที่เขาบอกว่าถ้าจิตตก
เราไม่สามารถควบคุมคอนโทรลจิตใจของเราเองได้

เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับใจเรา
มันก็หลักวิทยาศาสตร์ธรรมะเหมือนกันนะฮะ
ถูกครับแต่ว่ามันก็จะมีหลากหลายรูปแบบ
เช่นถ้าเกิดว่าเราบอกว่าคนที่ตาย

ถ้าเป็นผีที่เป็นกายหยาบ
กายหยาบคือว่ายังอยู่ในรูปของพลังงานในโลกใบนี้
คนทั่วไปจะสัมผัสได้เช่นแวบวิวเห็นอะไรอย่างนี้

แต่จะมีอีกรูปแบบหนึ่งคือเป็นกายละเอียด
รายละเอียดก็คือว่าที่มันหลุดไปจากโลกไปนี่แล้วอย่างนี้

คุณบอกคุณสามารถมองเห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้
คุณสามารถเอาจิตคุณคอนโทรลได้เห็นอะไรบ้างไหม
ก็ตะกี้นี้ก่อนก่อนเปิดก็ก็ทีหนึ่ง

ใช้แป๊บนึงเราคุยกันอย่างอื่นไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมเปิด
เวลาที่คุณเปิดแล้วมันเห็นยังไงคุณเปิดยังไงคุณเปิดต้องมีวิธีหรืออะไรยังไงไหม
ไม่ครับผมก็ตั้งจิตตั้งสมาธิสักพักนึงอะไรอย่างนี้

ตั้งแต่จำความไม่ได้ครับก็คือเหมือนกับทางบ้านเล่าให้ฟัง
ว่ามันมีเหตุการณ์ว่าถ้าเคยเห็นคนจีนพอแล้วเขาไหว้ไหว้ผีที่หน้าบ้านเห็นไหม
เขาเรียกว่าหอยเฮียตีเนาะที่จะปูเสื่อใช่ไหมครับแล้วก็มีอาหารวางอย่างเงี้ย
เราก็เด็กคือผมจำไม่ได้นะอันนี้คือที่บ้านเล่าให้ฟังเมื่อเราเริ่มจำได้แล้ว
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเราก็ชอบไปพูดพอลาทุกครั้งทุกปีที่ไหว้
ใครมากินเต็มเลย มานั่งกินกันมาอะไรกันอย่างเงี้ย
ผมก็เดินไปบอกที่บ้านข้างในว่าใครเนี่ยมานั่งกินกันเต็มไปหมดเลย
เขาเป็นใครกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมจำไม่ได้นะ
ก็คือแบบที่บ้านเขาเล่าให้ฟังตอนที่เราเริ่มโตขึ้นอะไร

ก็เห็นครับถ้าเราใช้งานมัน

แล้วคุณเริ่มมาจำเรื่องราวเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับวิญญาณ ได้ตอนไหนฮะ
พอเริ่มโตขึ้นมันก็คือมีมาเรื่อยแต่เราอาจจะสนใจบ้างไม่สนใจบ้าง
ว่าไอ้นี่อยู่ตรงนี้แบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างนี้
คือวิญญาณของคนที่เสียชีวิต ใช่ใช่

ใช่เขาก็จะมาบอกว่าเฮ้ยไปบอกคนนี้ให้หน่อยว่าของที่เขาห่วงมาอยู่ตรงนี้นะ

เช่นอะไรบ้างเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนกับว่าคุณเป็นตัวเชื่อมระหว่างคนที่โลกแห่งความตาย
กับโรคในปัจจุบันมนุษย์อย่างเรา ก็คือในในงานศพญาติผมเนี่ยเขาก็มาบอกบอกว่า
เนี่ยเขามีสมบัติชุดหนึ่งเนี่ยเก็บไว้ให้กับลูกเขาก็เลยเอาโอเคเราก็รู้สึกมันแปลกๆอะที่เราแบบเราไม่ใช่คนในครอบครัวเขานึกออกไหม ฮะ ฮะ

ว่าของอันนี้มันอยู่ตรงลิ้นชักตรงนี้ตรงนี้แบบนี้

ใช่ก็จะเป็นแบบพวกแก้วแหวนเงินทองอะไรพวกนี้

ประมาณนั้นเราก็ไปบอก

ถ้าเปิดแล้วเราก็จะเรียก
ใครที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยมา

ใครที่อยู่บริเวณนี้ที่ต้องการความช่วยเหลือแบบ

ชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วย

จะมีอยู่สองวิญญาณแล้วกันเนอะ

ก็คือมี มีวิญญาณของนักศึกษาคนหนึ่ง ที่

แต่ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา

ตรงไหนฮะ บนขื่อนี่เหรอ แล้วอีก บนข้างบน ครับ
หนึ่งคือ อีกตัว อีกคนนึงเนี่ย แถวๆนี้

เอาแบบประจันหน้ากับเขาเลยอะคนนี้ต้อง คือถ้าเดินไปอะเขาอาจจะหนี

สนใจทำไมคุณยืนตรงไป เขาก็รู้แหละครับ

กี้เนี่ยเขาอยู่เนี่ยพอเราเดินมาแล้วเขาหนีละ ใช่ ครับ ไปเลย ไปเลย
ทำไมอะ เอ้าเราอยู่ในภพภูมิที่สูงกว่าเขา

คนนี้เท่าที่ผมรู้ตอนนี้นะคือถ้าใครดูอยู่จริงเสิร์ชเสิร์ชตรงนี้ก็ได้
ผมเห็นผู้หญิงคนนึง เดาว่าน่าจะแบบ ประมาณสักสี่สิบอะสามสิบกว่าสี่สิบหรือสี่สิบกว่า
ฆ่าตัวตาย แถวแถวเนี้ยแจ้งวัฒนะแล้วกัน
ฆ่าตัวตาย ครับฆ่าตัวตายแต่ว่าผมเห็นลักษณะการตายของเขาคือเขาให้เห็นว่าเขานอน
นอนอยู่อย่างนี้นอนแบบในรถอะ
ฆ่าตัวตายอยู่ในรถ เออผมไม่รู้ว่าตายอันนี้ไม่เข้าใจแต่ว่ารู้ว่านอนแล้วก็แบบตาย
ใส่เสื้อสีดำกางเกงยีน อะคุณดำ ผู้หญิงฆ่าตัวตายแถวแจ้งวัฒนะอายุประมาณ
ประมาณสี่สิบแล้วกัน อะ มีไหม
พบหญิงไม่ทราบชื่อนามสกุล นอนเสีย ชีวิตบนเบาะหลังมีเสื้อผ้าไหมครับ

เห็นใส่เสื้อสีดำกางเกงยีน

น่าจะใช่ใช่ไหมคุณสื่อเขาได้ไหมคุณคุยเขาได้ไหม คนเราเนาะถ้าเกิดว่าทราบกันอยู่แล้วการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นบาป
วันนั้นเขาไปไหนไม่ได้ เขาไปไหนไม่ได้เขาจะแบบเหมือนกับสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า คือสมมุติเราเองเนี่ยเราทำบุญให้เขาเนี่ยก็ยากมากนะครับที่เขาจะรับได้อะ อืม

จริงว่าน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าจริงแล้ว
พี่น้องเขาเนี่ยต้องเป็นคนทำบุญให้กับเขา

อีกคนนึงเนี่ยเห็นเป็น เด็กผู้หญิง

รู้สึกว่ามันจะอยู่ทั้งทางไปทางต้นของ

ทางทางไปทางหลักศรีก็คือแจ้งวัฒนะต้น
มีการเขียนสั่งลาตายอะไรประมาณนี้

เลขชั้นเลขห้องสามแปดสาม สามแปดแปด แปดสามสามประมาณเนี้ย อะ เดี๋ยวดู
มีไหมอะนี่หาเจอแล้วนะ
อะ ขออนุญาตนะครับ

สาวเครียดผูกคอเสียชีวิตสภาพขึ้นอืดในคอนโดย่านบางเขน

ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะอยู่ภายในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับ

เลขที่ห้องพัก

คุณก็search Google มา ก่อนเปล่าคุ ณอาจจะเออ search หรือ เปล่า
ก็ไม่รู้ครับก็แล้วแต่เพราะว่า

ชื่อทูตสื่อวิญญาณเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ตลอด

เราไปแล้วไปในบางที่เนี่ยคือ

อย่างนี้ได้ไหม คุณเชิญแบบ
ก็มันขึ้นอยู่กับเรากับเขาด้วยครับสมมุติผม

ระยะของคุณมันไปได้ไกลแค่ไหนกี่กิโล
ไม่เรียกว่ากี่กิโลเรียกว่าเขาดีกว่า

คุณกำลังจะบอกว่าคุณก็เหมือนไอโฟน

สัญญาณ มันมาสัญญาณ มันจะเข้าคุณเมื่อไหร่ก็ได้ ครับ
เรียกว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับ
ชมและต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วย
แต่เห็นบอกว่าคุณไปศึกษาธรรมะแล้วก็เรียนรู้หาคำตอบเรื่องเหล่านี้ด้วยจากที่ไหนครับ
ตอนเด็กช่วงประมาณสักสิบขวบอะไรอย่างนี้
ไปเจอท่านไปอยู่กับท่านท่านก็ชวนพาไป
คือตรงนั้นเป็นป่าอยู่แล้วอะครับก็ได้ไปเหมือนแบบ

คืออันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ
ให้ฟังว่าท่านก็จะบอกว่าจะทำอะไรก็ต้องระวัง

พยายามให้มันอยู่ในรูปในรอยให้ถูกต้อง
อย่าไปทำเลยซีซัวท่านก็จะพูดประมาณนี้
แต่เราก็ไม่เข้าใจเราเด็กว่าท่านพูดทำไม

ก็มีหลายท่านครับอย่างหลวงพ่อจรรย์ก็เคยเจอ

ทุกวันนี้ก็ทำงานอยู่กับหลวงพ่อลงกฎวัดพระบาทน้ำพุ
ทุกวันนี้เหรอ ทุกวันนี้ครับใช่

ก็คือมีปริญญาโท Finance อันหนึ่ง

คือสิ่งที่คุณเรียนมามันไม่น่าจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่อง ราวของ ผีหรือ วิญญาณอะไรเลยกับ ผีกับ สาง

พอหลังจากนั้นนะครับไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศอย่างที่คุณบอก
นี่เองที่ทำให้เกิดอาชีพปราบผีอินเตอร์
ผมมีโอกาสอยู่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะ

ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปทั้งอะไรอย่างนี้ไปเยอะ
แล้วพอช่วงจังหวะที่เราไปแล้ว
มันผมไม่รู้มันเกิดอะไรนะ
ถ้ามันมีโอกาสที่เราได้ไปสัมผัสกับเรื่องพวกนี้
แล้วก็มันก็เลยเป็นงานขึ้นมาเพราะเราเห็นว่า

เขาพอเราเขาจ้างเราเคสหนึ่งสองเคส
แล้วมันก็เป็นที่รู้กันต่อไปว่าเฮ้ยอันนี้มันแก้ได้อะเคสแรก
เคสแรกที่ไปเจอเนี่ยก็คือที่ยุโรปเนาะที่ฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศส
ก็คือมันมีกรณีที่เขาเรียกมาเรียกร้องมาว่า
เฮ้ย มี ลูกเขาลูกสาวเขาผีเข้า
เหมือนเคยเห็นในหนังที่แบบว่าดิ้นแล้วก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องอะพูดภาษา
ไม่รู้ใช่อะไรประมาณนั้นอ่าเราก็โอเคได้ไปก็ไป

ต้นหนึ่งที่มันดูสวยเอาไปทำที่พรมได้

เดินเข้าไปในบ้านก็มันมีโต๊ะกินข้าวที่เขา

เราก็หยิบแก้วน้ำมาแล้วก็เอาน้ำเอาใบเนี่ยจุ่ม

เพราะมันเป็นเรื่องที่เขามโนขึ้นมา

มีปัญหาทางครอบครัวพ่อแม่กดดัน
มันก็เลยเป็นภาวะทางจิตที่

เฮ้ยฉันผีเข้าฉันนู่นฉันนี่

ผีสาง นางไม้ สรุปแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นต้องการความรักความเห็นใจจาก ไม่มีครับ ไม่มีครับ เป็นอาการ ทางจิต

สิบ อ๋อเหรอ ไม่ถึงสิบเองเหรอ?

ส่วนใหญ่คนคิดไปเองมโนไปเองอย่างนี้
มีปัญหาทางจิตมีนู่นนี่นี่อะไรอย่างนี้

ใช่ซะมากกว่าส่วนใหญ่ไม่มีเลยครับ
เริ่มปราบผีแบบจริงจังเนี่ย

ก็จากเคส เนี้ยที่ที่ฝรั่งเศสเหมือนกัน อ่าฮะ

มันมีศิลปินคนหนึ่งที่เขาแกะ

แล้วก็จะแกะแกะสลักแกะสลักอย่างนี้
ด้วยความรักที่เขามีต่อภรรยาที่เพิ่งเสียไป
เขาตั้งใจจะแกะเนี่ยให้เป็นหน้าของภรรยาเขา
แต่แกะไปได้แป๊บเดียวตาย

ตายเพราะว่าแบบจิตใจมันรู้สึกแบบแย่มาก

เขาก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ค่อนข้างดังเนอะ
เขาก็พยายามจะหาศิลปินคนอื่น
มาทำให้มันจบ ผ่านไปถึงยี่สิบคน ตายหมดเกลี้ยง ฮะ บอกเขาแล้วว่าเตือนแล้วนะว่าอย่า

จังหวะที่เขาเอาไอ้ชิ้นนั้นมาโชว์ไว้ข้างหน้า อืม ปัง
ผู้จัดการที่ยืนอยู่นั้นก็เริ่มมีอาการแปลก
เขาก็จะแบบเริ่มร้อง

ปราบผีดิบที่ประเทศญี่ปุ่น
ผมก็นั่งอีกห้องหนึ่งคือห่างกันพอสมควร

ก็ลากให้เราไปก็ไปกัน

ยกแขนใครขึ้นไม่รู้ว่ากิน คือกินศพอยู่อะ ฮะ